สวัสดีครับกีฬาในช่วงสายวันนี้นะครับประเดิมกันด้วยเรื่องราวของการแข่งขัน
ฟุตบอลไทยแลนด์แชมเปียนส์ครับนะครับหรือว่าฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานประเภทกอเดิม
ซึ่งเป็นการเจอกันของแชมป์ลีกก็คือบุรีรำเจอกับแชมป์บอลถ้วยเอฟเอครับ
เป็นครั้งแรกในบ้านเราครับ คือมีการประกาศว่าจะใช้
ในรายการนี้เป็นรายการแรกแต่ก็ต้องลุ้นกันว่าจะเรียกใช้หรือ
เปล่านะครับทางผู้ตัดสินนะครับ ผู้ตัดสินเกมนี้ก็คือศิวกรภูดมนะครับ
เป่ามือหนึ่งนักขนาดนี้นะครับเป่าโค้ช บุรีรัมย์ก็มีโอกาสนะครับ
ที่ดีกว่าในช่วงเริ่มต้นเกมนะครับ ตัดเข้าในแล้วก็เปิดลูกนี้
โอ้โหไม่จับเลยครับ ดาวเตะตัวใหม่ครับ
ขยับหนีสองศูนย์ต่อบอลแล้วยิงโอ้โห แน่นๆเลยครับลูกนี้
และอีกสองนาทีต่อมาอ้าวจังหวะลูกนี้ไปดึงหลบ
แล้วดึงไม่พ้นครับ อาทิตย์ดาวสว่างครับทำฟาว
ใบแดงครับโดนนำสองลูกครับเชียงราย
เหลือสิบคนอีก ช่วงทดเจ็บครับเชียงรายนั้นได้ประตูสำคัญเลยครับ
ไล่ขึ้นมาครับจังหวะที่เครตันซิวาครับ
จ่ายตัดแนวรับบุรีรำให้กับศิวากรเตียตระกูลครับ

คนน้อยกว่าตามหลังลูกเดียวครับแล้วกลับมาสู่ครึ่งหลังครับ
เชียงรายตีเสมอได้ครับทั้งที่คนน้อยกว่าครับ

จังหวะสำคัญดูนะครับ มุมนี้ก็พอจะเห็นครับว่ามีการสะบัดแขนครับ
เดียโก้สะบัดแขนใส่ทางปียพลบรรเทานะครับหรือว่าปียพลผานิชกุล
ผู้ตัดสินครับศิวากรภูดมทำสัญญาณครับ
ใช้ครั้งแรกแล้วก็ได้ใช้เลยครับ

ในภาพนะครับจากที่ศิวากรภูดม

เสมอสองสองต้องยิงจุดโทษครับ
ยิงครั้งแรกแล้วก็สลับครั้งที่สองนะครับ

แล้วก็ทีมที่ยิงครั้งต่อมา

เชียงรายครับแม่นกว่าชนะไปนะครับแปด

จากนี้จะพิจารณาใช้ในเกมไทยลีก
และฟุตบอลถ้วยนัดสำคัญในอนาคตด้วยครับ

ฟาวหรือไม่ฟาวอย่างไร
ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จ

พัฒนาวงการกีฬาฟุตบอล

ทีมชาติไทยที่ไปเตะเกมสี่เศร้าที่ประเทศจีน
ก็ถือว่าเป็นทีมอยู่ในระดับเดียวกันนะครับ
ไทยนี้ก็เป็นทีมระดับดีกรีฟุตบอลโลกไปแล้วนะครับ
กำลังลุ้นที่จะไปเล่นบอลโลกสมัยสองในการคัดเลือกเดือนเมษายน

กาญจนาสังเงินยิงให้ไทยนำก่อนนะครับนาทีห้าสิบเอ็ดจากนั้นครับ
อีก สี่ นาทีโคลัมเบียตีเสมอจากจังหวะนี้ หนึ่งหนึ่ง ครับเจสสิก้าคาโร
ไทยก็เก็บแต้มแรกเอาไว้ได้นะครับจบเกมด้วยการเสมอกัน
สิบเอ็ด มกราคมนี้เวลาบ่ายสามตามเวลาไทย ส่วนอีกหนึ่งรายการครับฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ครับ สาม กุมภาพันธ์นี้
แต่เนิ่นนะครับที่สนามสุพัชลาศัยไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกานะครับ
ติดตามความเคลื่อนไหวของการแข่งขันได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ใน